ถ้าพูดถึงป่าเขาน้องมิ้นต้องนึกถึงเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ใช่ไหม

คราวที่แล้วเนี่ยมีตำรวจสิบนายเจอผู้หญิงท้องกลมที่ผูกคอตายอยู่ในขนำ
ตำรวจต้องหนีไปนอนบนต้นไม้ นี่ตัวเดิมไหม อ่า

มีผีโนราอยู่ในพื้นที่เขาบรรทัศน์
คุณแซคนัทวิน ผู้สื่อข่าวของเราที่ตอนนี้ก็ฝังตัวอยู่ที่เทือกเขาบรรทัด
แซ็กยังไม่กลับแต่ไกด์ธนกรเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว

เดี๋ยวทีมงานเตรียมภาพของไกด์ธนกรไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวจบเรื่องผีโนราเนี่ยให้น้องมิ้นได้ดูหน่อย
วันนั้นเพิ่งแก้กางเกงใช่ไหมทากจะกัดเอา

ท่านผู้ชมครับแซคนัทวินเนี่ยได้ยินชาวบ้านเขาพูดถึงเรื่องของ
ควรโนราหรือว่าผีมโนราบนเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
ก็เลยไปถามชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านตระนะฮะฝั่งอำเภออ่า
ฝั่งทางอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังนะครับ

เกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ผีโนรานะครับ
โดยบอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่โอ้สมัยนานแล้ว
ตอนนั้นนะเหล่านักแสดงมโนราจากจังหวัดตรังเนี่ย
ที่เขาจะไปแสดงทางฝั่งพัทธลุงเนี่ย
เขามักจะใช้วิธีเดินข้ามเขาบรรทัศน์ไปยังฝั่งพัทธลุง
ก็ต้องผ่านป่านั่นแหละ ผ่านหมู่บ้านตระด้วย
พอแสดงทางฝั่งพัทธลุงเสร็จก็ต้องกลับมาทางฝั่งตรังใช่ไหม
มีอยู่ช่วงนึงที่กลับมาทางฝั่งตรังเนี่ยไปเจอโจรป่า
โจรป่ากลุ่มนี้มันฆ่านักแสดงมโนราในวงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ

ตายยกวงเพื่อชิงทรัพย์สินพวกเครื่องเงินเครื่องทองของมีค่า

ทุกเดือนหกนะซึ่งเป็นประเพณีรำมโนรา

ชาวบ้านได้ยินเสียงปีเสียงกลองเสียงร้องมโนลา

ร้องแบบ คือมันไม่ได้เพราะเหมือนมโนลาที่เราได้ยินทั่วไปอะ ค่ะ
มันได้ยินแบบโหยหวนแบบชวนสยองขวัญ
เขาบอกได้ยินประจำทุกเดือน
เดือนหกที่เป็นประเพณีรำมโนรา
นะ ข้ามจากลุงมาสังนะก็รับแล้วรับโดราไปสังเออไปสังนะจากปัดลุงตึงลบปัดลุง
นั่นแหละ ดูราปัดลุงไปรำติดรังดู
ไปรำปัดลุง ถึงกับนั้นเลยว่าตึงโจรปล้นเนี่ยเขาจะไม่อันที่ก็ว่ามานะแต่คนเต้าคนแก่ก็หลายฟังกันก็ว่ามันตึงโจรปล้นกากาม
แต่ไม่มีรู้เรื่องมาออกปัดร่ายไร

นี่นะฮะอันนี้เป็นของฝากจากแซคนะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตามล่าเสียแป้ง
แต่ว่าเราไปได้ยินเรื่องของผีโนรามา
ก็เลยไปถามคนในพื้นที่มาให้

ซึ่งขึ้นบ้านตระบ่อยครั้งนะฮะ

บอกทุกวันโกนวันพระรวมถึงเดือนหก
เดือนประเพณีของการรำโนราเนี่ย
ได้ยินจริงนะฮะเสียงกลองมโนราเสียงปี่มโนรา
เป่าอยู่บนเขาลักษณะร้องรำทำเพลงนะฮะ

แต่รู้ว่ามีการร้องมโนราเนี่ยอยู่บนเขาแน่
เสียงปี่พาทย์มโนราดังเหมือนกับคนก็เล่นหนังมโนรา

เหมือนคนสมัยก่อนก็กลับกันนะคะลูก

พอถึงวันสิบสี่สิบห้าค่ำก็เริ่มแล้วลูก

เราก็ถามแบบคนเท่าคนแก่เลยนะฮะ
เกิดในพื้นที่บ้านตระเลยนะ
นี่คุณตาเดียปัจจุบันอายุแปดสิบเจ็ดปี

แกเคยได้ยินเสียงกลองมโนราดังกล้องในหุบเขาบรรทัศน์

เสียงกลองนี่ดังตุ้งตุ้ง
ตอนแรกเนี่ยฟังเหมือนแบบอยู่ใกล้

ยิ่งเดินตามยิ่งลอยไกลออกไปนะน้องมิ้น
แล้วเคยมีตำนานเล่าขานกันมาว่า
ใครไปเดินตามเสียงกลองเสียงร้องมโนลาเนี่ย

มันดัง ตุงตุงตุงตุงตุงกลองโนราดังนะแต่ก็ กลับได้ยินเสียงเจียวเจียว
เจียวเจียวเจียว อะผมจะสับไปเลยทีนี้ สับไปเลย
มันโยตัวมันปั่นน้อยก็โยเป็นโรคปั่นปลื้อไป
แต่ว่าพอยิงไปยิงใกล้ไปเปิด อ้าวอันนี้เรื่อง

แล้วต้องหนีออกมานอนบนต้นไม้กันหมดเลยนั่นนะคะ ไปเจอในขนำ
นะบนขนำอะใช่บอกสิบคนเห็นหมดเลยทั้งทั้งสิบคนอะ
แล้วชาวบ้านบอกผู้หญิงคนนี้เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่นู้นอะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบท้องอยู่ ค่ะ แล้วไปเจองูใหญ่เนี่ยรัด
จนเสียชีวิต อ่า อยู่แถวขนำ เนี่ย อ่าเหมือนกับ

มีตายท้องกลมผูกคอตายแล้วก็อีกคนนึงที่ไปโดนงูรัดอยู่อีกคนนึง
ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันจริงหรือเปล่า อ่าแซ็กก็ไหน ค่ะ เออจริงไหมคะ
ก็ไหนแซ็กก็เลยหาคำตอบให้ แซ็กไปนอนในขนำนั้นเหรอ?
ไม่ได้ไปนอนไม่ได้ไปพิสูจน์ผีฮะ ตกใจหมดเลย
ผีผู้หญิงที่เขาลือกันเนี่ยอาจจะเป็นงูรัดจะเป็นตายทั้งกลมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอาจริงนะ น้องสาวป้าเอง คนคนนั้นคือน้องสาวป้าเอง ค่ะ เอาเหรอ
แล้วไม่ได้เสียชีวิตบนขนำค่ะไม่ได้เสียชีวิตเพราะถูกงูรัดด้วย
แต่เสียชีวิตเพราะว่าพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าท้อง
แล้วเสียชีวิตงูรัดอะไรไม่ใช่ด้วยนะฮะเสียชีวิตเพราะป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้ว
แล้วช็อกพาไปโรงพยาบาลไม่ทัน เสียชีวิตที่บ้านที่สตูนด้วยนะ
ขนำที่บ้านตระบนเขาบรรทัศน์ ซึ่งก็หมอก็ปล่อยเห็นว่างูเริ่มรัดก็ฉีดยาป้องกันเรื่อยเรียบร้อยเขาทำเป้ให้เรียบร้อยนี่ถึงก็ลบ อาแกนที่ มันไม่ได้ตายเพราะงูมันอยู่มันมันเลื่อยเออหลังจากงู งูรัดแล้วก็ประมาณสักสี่ห้าปี ซึ่งมันเป็นโรคอันแล้วมันเป็น เไม่ได้ตายเพราะงู ออมะเร็งในเม็ดเลือดนั่นสิมัน
ตายกัน ซึ่งมันไม่ใช่คนตีนี่แหละมันคนสตูน มันลบไปตายที่บ้านมันสตูน
เคยเจอผีบ้างไหมแม่ ก็
ไม่เคยเห็นนี่นี่ปลาก้ามาอยู่เออเออเจ็ดสิบปีแล้วนี่ไม่ย้อนเอ็ดปีไม่เคยไม่เคยเห็นปี
อ้าว มีอีกเรื่องนึงนะเนี่ย

บอกเขาเห็นไฟแบบวิบวับวิบวับกลางป่า
ลูกไฟอาถรรพ์ของเขาบรรทัศน์

ลอยมาจากแอ่งน้ำในเทือกเขาบรรทัศน์

คนก็เลยเอ๊ะคืออะไรแสงไฟอะไร

มีแต่คำบอกเล่าก็เลยยังไม่ได้พิสูจน์

อ้าวไกด์ธนกรนะฮะตอนนี้ป่วยไข้เลือดออก

วันนั้นไปลุยน้ำไปเจอทาก

เจอทากแล้วไปขึ้นป่าอยู่ตั้งคืนสองคืนใช่ไหม

ตอนนี้ก็ถึงมือหมอแล้ว

เออใช่บอกเลือดนี่ไหลอาบเลย